คุณผู้ชมครับเรามาติดตามคดีใหญ่แล้วครับ

เมื่อวานพบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ขึ้นฮอมาลงที่ลพบุรี แล้วก็มาร่วมประชุมกับชุดคลี่คลายคดีนะครับ มีลูกน้องเนี่ยหอบกระเป๋าใบใหญ่ตามมาด้วย

นักข่าวตกใจท่านเอาอะไรมาหลักฐานสำคัญในคดีนี้หรือเปล่า
ก็ตะโกนถามท่านในกระเป๋าใบนั้นมีอะไรครับท่านผบตรท่านผบตรตอบหน่อย
ท่านหันมาตอบว่าอะไรเดี๋ยวก็รู้
แต่ก็มีการแซวกันกับรองพบตรบอกไอ้กระเป๋าใบนี้โอ้ยเดี๋ยวเอาเงินมามอบให้กับลูกน้องหน่อย
รองผบตรบอกว่าอ๋อท่านผบตรเอาเงินมามอบให้ครับ
พบตรก็เลยบอกว่าพอดีผมมีแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยแบงค์พันไม่มีหรอก

เอาจริงในนั้นอาจจะไม่ใช่เงิน
อย่างที่ท่านพูดล้อเล่นกันหรอกนะฮะ

กระเป๋าใบใหญ่สีดำนั้นคืออะไร
ใช่ค่ะเพราะว่าพอตอนที่ท่านลงฮอมาเนี่ย
คือท่านเรียกหากระเป๋าสีดำใบนั้นก่อนเลยไง

นักข่าวก็เลยไปจับสังเกตว่าเอ๊ะมันมีอะไรในกระเป๋าใบนั้น นะครับ
แต่เป็นว่าการประชุมของพบตรที่ลงพื้นที่ลบบุรี
ประชุมพร้อมกับชุดขี้คลายคดีเนี่ยนะฮะ
ก็ประชุมตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
หลังจากนั้นพบตรออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน

ซึ่งเมื่อวานการเดินทางมาที่สนามกีฬาพระรามเมสวนจังหวัดลบบุรี
แล้วก็เดินทางต่อไปที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวลบบุรี
เพื่อประชุมกับทีมสืบสวนสอบสวนติดตามตัวคนร้ายชิงทองที่จังหวัดลบบุรีเนี่ยนะฮะ
เป็นการกำกับการทำงานด้วยตัวเอง
ซึ่งพบตรลงพื้นที่เป็นครั้งที่สามแล้วนะเมื่อวานนี้
พบตรใช้เวลาในการประชุมนานสองชั่วโมงก่อนจะออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน
บอกว่าการตรวจค้น สิบ กว่าจุดในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ สิบห้า มกราคม
เป้าหมายที่สำคัญ ถือว่าเป็นเป้าหมายที่ เราต้องลงพื้นที่ในการตรวจสอบ
เพื่อให้เก็บข้อมูลหลักฐานเชื่อมโยงกับคดีให้ได้มากที่สุด
รับว่าบางจุดก็ได้หลักฐานบางจุดมันก็ไม่ได้ก็ไม่พบ
เชื่อว่าคนร้ายคงเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศและเคลื่อนไหวอยู่ชายแดนแล้ว
คือไม่ได้อยู่ในพื้นที่ลบบุรีแล้วพบตรบอกแบบนี้
เพราะเขาก็ติดตามความเคลื่อนไหวของตำรวจเช่นเดียวกัน
โดยส่วนตัวไม่น่าจะมีใครให้การช่วยเหลือในการหลบหนีของคนร้ายนะครับ
แล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีการควบคุมตัวใครไว้ทั้งสิ้นเลยนะครับ
ฟังเสียงของพบตรเพื่อความชัดเจนกันดีกว่าฮะ
ผู้ต้องสงสัยผมเชื่อว่าไม่อยู่ในพื้นที่แล้ว แล้วก็ไม่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วผมเชื่อว่า
ขณะนี้ก็อยู่แถวแถวน่าจะ ชายชายแดนแล้วล่ะผมกับทีมงานเนี่ยครับทุกคนเนี่ยไม่ได้หลับได้นอนเลยนะนะครับ
ผมว่างผมก็มาก็ถ้าเป็นผมนะเป็นผมผมก็ต้องไปอยู่แถวนั้นก่อนตั้งหลักก่อนนะครับ
เนื่องจากเป็นกลางคืนเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน
คืออุปสรรคในการทำงานถามว่ามีไม่มีนะครับ
มากดดันหลายด้านจริงๆนะครับ
พบตรบอกว่าก็กดดันหลายด้านนะครับ
แล้วก็ที่ผู้ต้องสงสัยเคลื่อนจุดบ่อย
เนื่องจากมีการให้ข่าวกันทุกวัน

เชื่อว่าคนร้ายหลบหนีด้วยตัวเองและน่าจะหนีไปถึงชายแดนแล้วนะครับ
ส่วนที่มีข่าวว่ามีการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยไว้แล้วหนึ่งคนนั้นยืนยันว่าไม่มีการควบคุมใครนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าอุปสรรคและความกดดันในการทำงานของตำรวจมันมีหลายด้านไงอย่างที่ท่านบอกนะฮะ
เพราะว่าเป็นคดีที่ท้าทายแข่งกับเวลา

แต่ทุกครั้งที่มีการนำเสนอข่าวก็ทำให้ผู้ต้องสงสัยไหวตัวและทำงานยากขึ้น
ให้สัมภาษณ์ในขณะนี้ก็เชื่อว่าผู้ต้องสงสัยน่าจะฟังอยู่ด้วย
ผมก็ได้มีการคาดโทษเอาไว้แล้วนะฮะ
หากทำอีกจะลงโทษสถานหนักด้วย
แล้วก็ตอนนี้ขอความร่วมมือทั้งสื่อหลักสื่อรองอย่างสื่อโซเชียลด้วย
ก็ขอความร่วมมือในการเสนอข่าวสารนะฮะ
เพื่อไม่ให้เกิดความคาดเคลื่อนด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นการติดตามความคืบหน้าของพบตรนะฮะ

เราก็นึกว่าโอ้จะมีข่าวดีจับได้หรือยังจะมีการแถลงออกมาหรือยังว่าจับได้แล้วจับได้แล้วเนี่ยนะฮะ ค่ะ
นัทพลสุขรสรผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าค่ะเรื่องนี้
บอกว่าเมื่อวานที่ผบตรให้ข้อมูลมันชัดเจนแล้วนะ
ผมยังไม่มีอะไรที่จะบอกนักข่าวเพิ่มเติม
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าตำรวจก็ปรับแผนการทำงานตลอด
สมมุติถ้าเกิดไปเจอเบาะแสอะไรที่มันเชื่อมโยงกับคดี

ส่วนกระแสที่เมื่อคืนที่ผ่านมา

ที่บริเวณตำบลกกโกอำเภอเมืองลบบุรี
คือตอนนี้เขาบอกว่าชาวลบบุรีภาวะไปหมด
เพราะว่าโจรก็ยังจับไม่ได้กลัวมาก่อเหตุ

ชาวบ้านตกใจทีนี้ตำรวจบอกว่าผมไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ

แล้วขอยืนยันเลยว่าเสียงที่ดังเมื่อคืนนี้

แต่อาจจะเป็นเสียงท่อดังชาวบ้านเขาอาจจะเข้าใจผิด
แล้วทีนี้เราก็ถามไปต่อค่ะว่า
ความคืบหน้าที่บอกว่าปืนสิบสามกระบอกที่ตำรวจยึดมา

จริงยังมีอีกหลายอย่างที่ตำรวจต้องทำคู่กัน

เสื้อผ้าอะไรก็ยังต้องตรวจสอบอยู่นะฮะ
แล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรออกไปทั้งสิ้นนะครับ
ผู้การจังหวัดยังบอกว่ามีประเด็นของชาวโซเชียล
ชอบเอารูปของผู้ต้องสงสัย
มาโพสต์กันเองมาเสนอข่าวกันเองวิพากษ์วิจารณ์กันเองนะครับ
โดยไม่ใช่มาจากข้อมูลของตำรวจนั้น
ทางผู้เสียหายที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับปอทแล้วนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยจากข้อมูลของตำรวจ
บางรายเข้าพบและแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้มีการควบคุมตัวไว้อย่างใด

คนที่บอกว่าเป็นเครือญาติของ
ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่
เมื่อวานก็เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะฮะ
แล้วก็แสดงตัวตนแล้วว่าตัวเองนั้นบริสุทธิ์

ตัวเองไปรับส่งแฟนสาวอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร

แต่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องปืน

ตอนนี้หลายคนบอกผมก็เป็นผู้ที่รับผลเดือดร้อน

แต่ก็กลัวจะมีการจับแพ้เหมือนกัน

อะไรเนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลต่อตำรวจนะครับ
ส่วนกรณีที่ทางพบตรบอกว่าคนร้ายเนี่ย

ตอนนี้นะฮะทางด้านฝั่งชายแดนต่างนะครับ

อย่างด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาร์แห่งที่หนึ่ง

คำสั่งระดมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
ศุลกากรทหารและฝ่ายปกครอง
ตรวจบุคคลผ่านแดนเข้าออกอย่างเข้มข้นแล้วครับ
ซึ่งชายแดนจังหวัดตากมีแนวเขตติดกับพม่า
ระยะทางยาวกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร
จึงอาจจะอยู่ในข่ายเป็นเส้นทางหลบ
หนีของคนร้ายในการข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านได้
อกจากนี้จากการตรวจเข้มทางข้ามสะพานมิตรภาพแล้ว
เจ้าหน้าที่ยังได้แบ่งกำลังตรวจตามท่าเรือ
แล้วก็ท่าธรรมชาติริมแม่น้ำเมยด้วยนะครับ
ที่มีอยู่นับสิบแห่งเพื่อป้องกันการหลบหนีข้ามแม่น้ำเมย
ขณะนี้แม่น้ำนั้นแห้งขอดจนสามารถที่จะเดินข้ามไปได้
นอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชายแดน
ยังส่งชุดสายสืบไปซุ่มตามบ่อนกาซิโน
ตามแนวชายแดนที่คนร้ายอาจจะปะปนไปกับนักเสี่ยงโชคด้วยนะฮะ

พบตรเปิดเผยออกมาบอกว่าคนร้าย
ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ลบบุรีอาจจะไปอยู่แถวชายแดนแล้ว
ก็ต้องเป็นการกำชับเข้มเจ้าหน้าที่ชายแดนในการตามจับกลุ่มกันต่อนะครับ ค่ะ